มาดูเรื่องของเลิกบ้าง

แต่ไม่รู้ว่าคนร้ายรายนี้ดูเลิกโจรหรือเปล่า
คือตั้งใจจะไปบุกชิงร้านทอง
แต่ปรากฏว่าพยายามเอาตัวดันเข้าประตูนะ

สุดท้ายต้องวิ่งหนีโกยแนบเอาตัวรอด
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้คุณผู้ชมดูนะเขาก็วิ่งเข้ามานี่เห็นไหม
พยายามเอาตัวดันประตูอ้าวมันไม่เปิดอะ แล้วก็เนี่ยค่ะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องหนีไป
ผู้ชายคนที่เขาวิ่งมาเนี่ยก็ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะมีกระเป๋าเป้สะพายอยู่ด้านหลัง
แล้วก็พอเอาลำตัวกระแทกประตูเปิดไม่ได้แล้วเขาก็ชักปืนออกมานะเหมือนจะยิงกระจกแต่ก็ไม่ได้ยิง
ก็เลยคิดว่ากระสุนอาจจะขัดลำกล้องหรือเปล่าหรือว่าปืนนั้นมันไม่ใช่ปืนจริง
แล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
โชติอายุ หกสิบสอง ปีเจ้าของร้านทองก็เล่าให้ฟัง บอกคนร้ายเนี่ยมารอจังหวะจนถึงช่วงปิดร้านทอง แต่มันยังไม่ได้ปิดไอ้ประตูเหล็กที่มันดึงดึงข้างหน้าร้านนะคุณ ค่ะ
เสร็จแล้วคนร้ายวิ่งมาพยายามกระแทกประตูตอนนั้นเนี่ยเมียผมกำลังกวาดพื้นอยู่เลย
เจ้าของร้านทองก็เล่าให้ฟัง ส่วนตัวผมกำลังเตรียมเก็บทองเพื่อที่จะนำมาใส่ตู้เซฟ
แต่สิ่งที่ตกใจมากคือช่วงที่คนร้ายคล้ายกับพยายามจะยิงประตูหรือว่ายิงขู่ลงพื้นนั่นแหละ
ตรงนี้ตกใจเพราะกลัวจะเป็นปืนจริงไง
แต่พอมันไม่มีลูกกระสุนออกมาเขาก็โจรก็รีบวิ่งหนีไปนะคะ
ฟังเสียงเท่าแก่ร้านทองค่ะ
โรงพักลำปางก็ตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ

ก็เลยเชื่อว่าปืนน่าจะขัดลำกล้อง

ก็เลยไม่รู้ว่าร้านทองทั้งหมดในลำปาง
เขาใช้ประตูกระจกนิรภัยอัตโนมัติ

เพื่อตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไป